เรื่องต่อไปที่จะพาไปดูเป็นเรื่องราวที่ทำให้หลาย ๆ คนมีรอยยิ้มนะคะ เพราะว่ามีคนแชร์กันในโลก
จังหวัดอ่างทองพระปลูกผักแจกญาติโยมตอนไปบิณฑบาต เป็นภาพความประทับใจที่ถูกพูดถึงกันมากเลยนะคะเพราะว่าพระสงฆ์ขณะที่ออกบิณฑบาตในตอนเช้าเนี่ย
นอกจากจะรับของจากญาติโยมแล้วใช่ไหมคะพระท่านยังนำผักสดนานาชนิดที่ปลูกเองเนี่ยมาให้กับญาติโยมที่มาใส่บาตรกันด้วยคือเป็นภาพที่เรียกรอยยิ้มได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวคุณผู้ชม
ซึ่งพระสงฆ์รูปนี้นะคะเป็นพระสงฆ์จากวัดเทวราชตำบลเทวราชอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง
พระครูโสพลพัฒนวิธานเจ้าอาวาสวัดเทวราชท่านก็เล่าให้ฟังว่าที่วัดเนี่ยมีพระทั้งหมดสิบเอ็ดรูปด้วยกันนะคะมีเณรอีกหนึ่งรูปโดยจะใช้พื้นที่ในสองงานเนี้ยในการปลูกผักนานาชนิดแล้วก็เลี้ยงไก่ไข่เอาไว้
พอไก่ไข่ออกปั๊บเนี่ยก็นำไก่ไข่ไปแจกให้กับชาวบ้านส่วนผักที่ปลูกไว้พอโตเต็มที่จากการที่เก็บได้แล้วเนี่ยตอนเย็นที่เก็บเนี่ยก็เตรียมไว้เพื่อที่จะนำออกไปแจกให้ญาติโยมในช่วงตอนเช้าที่ออกบิณฑบาตนั่นเองคือท่านบอกว่าทำแบบนี้มาเป็นเวลานานแล้วนะสองปีแล้วอะคุณ ผู้ชม สองปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะยิ่งช่วงโควิดระบาดเนี่ยนะทางวัดมีการปลูกผักเพิ่มเติมด้วยนะเพื่อที่จะให้พระสงฆ์ที่วัดเนี่ยนำมาทำอาหารในโรงครัวร่วมกับข้าวของที่ญาติโยมนำมาบริจาคเพื่อทำเป็นอาหารใส่กล่องในช่วงเช้า จะได้ไปบริจาคด้วยนะคะและช่วงเย็นก็จะนำไปใส่ในตู้ปันสุกทำแบบนี้ทุกวันมานานเป็นเดือนๆเพื่อให้ประ
นักศึกษามากเลยค่ะคือถึงแม้ว่าแต่ว่าหลายหน่วยงานหลายภาคเอกชนก็ยังมีกิจกรรมที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคภูมิ๑๙เนาะก็รวมด้วยช่วยกันนะคะ